เรื่องจะต้องรอนานหรือไม่นานเนี่ยไม่เป็นไร

แต่ว่าคนไทยนั้นจะกังวลว่าเวลามีเรื่องคดีเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่
คนสำคัญสำคัญคนมีเส้นมีสายคนมียศมีตำแหน่ง
ตอนแรกเนี่ยคดีดูเหมือนว่าคึกคักคลุกโครม
คนก็บอกว่าผิดแน่อย่างนี้ผิดแง่
แต่ว่าพอนานไปเนี่ยเรื่องมันเงียบ
แล้วบางทีพอเป็นโผล่ขึ้นมาอีกทีในคดีมันพลิกล็อกครับ

ฉะนั้นเรื่องสวยอธิบดีกรมอุทยานเป็นเรื่องหนึ่งที่คนกังวลกันมาก
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเห็นรองนายกวิษณุออกมาอธิบายความว่าเรื่องมันไปถึงไหนยังไง
นี่รองวิษณุบอกว่า ตอนนี้คณะกรรมการสอบวินัย มีระยะเวลาสามสิบวัน
ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่สี่กุมภา
หากมีหลักฐานที่ทำให้เห็นชัดว่ามีเรื่องทุจริตแบบนี้
ก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้โดยต้องการให้สอบสวนดำเนินคดีไปสักระยะหนึ่ง

หลักฐานบางอย่างเนี่ยข้อมูลสอบสวนจากกระทรวงทรัพย์ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
หากผลสอบสวนทั้งสองด้านออกมาแล้วตรงก็นำไปสู่คำสั่งออกจากราชการได้

เอาละ แม้จะได้ฟังคำอธิบายแบบนี้แต่เรื่องในกรมอุทยาน
ที่ผมบอกว่าคนก็คอยเฝ้ามองอยู่เยอะ
อย่างน้อยก็มีคนนี้เป็นข่าวเมื่อวานสื่นคุณดำรงพิเดช
คุณดำรงบอกว่าอยากจะเข้าพบนายก
มีข้อมูลมีเรื่องที่จะเล่าให้นายกฟัง
คุณดำรงจะบอกอะไรกับนายกเรื่องในกรมอุทยาน
ถ้าผมได้เจอนายกนะฮะผมก็เชื่อมั่นว่าท่านนายกเนี่ยไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นใดทั้งสิ้น
และผมก็อยากจะให้ข้อมูลเพราะมันเป็นเรื่องเสียหายต่อประเทศชาติเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
ถ้าปล่อยให้กลุ่มบุคคลอย่างนี้บริหารต่อไป
ไม่ว่ากระทรวงไหนก็แล้วแต่ถ้าได้คนดีเข้าไปเป็นบุญของประเทศแต่ถ้าไม่ได้คนดีเข้าไปเนี่ย
มันเป็นเรื่องเวรกรรมของประเทศเรื่องทรัพยากรเนี่ยมันอยู่ไกลผู้คน
ถ้าการแต่งตั้งบุคคลเข้าไปบริหารหน่วยงานสนามในพื้นที่เนี่ย
เป็นการเข้าไปเพื่อจะทำเงินทำทองไม่เข้าไปทำงาน
ก็นี่เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย
ตอนนี้ผมเฝ้ารออยู่นะฮะว่าเอ๊ะจะออกคืนคำสั่งไหมสามร้อยสี่สิบสองคนที่โยกย้ายเข้าไปที่ไม่มีความผิดเนี่ย
ย้ายที่วิ่งเต้นเงินทงเงินทองกันทั้งหลายเนี่ย
มันก็เฉาโชว์อยู่แล้วผมก็ดูรัฐมนตรีจะออกคำสั่ง
หรือว่ามีนโยบายให้รักษาการอธิบดี หรือคำสั่งทั้งหมด
โยกย้ายคนที่มีโดนที่ย้ายสามร้อยสี่สิบสองคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งหลาย
เอากลับคืนที่เดิมไอ้พวกที่เสียเงินเสียทอง
ไปครองตำแหน่งดีเงินเยอะเนี่ยเอากลับเข้าที่ตั้ง
ก็เงียบเฉียบหมดวันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
มันมีผลต่อการทำหน้าที่รักษาป่ามากไหม
การที่ย้ายไม่เป็นธรรมคนถูกแขวนคน
มันมีผลต่อการคุ้มครองดูแลรักษาป่ามากไหม
ท่านสุภาพการที่เอาโจรเนี่ยเข้าไปอยู่อะ
เสียเงินเข้าไปเนี่ยเขาไม่เอาแล้วเขาจะถอนอันไหนเป็นเงินเป็นทอง
กูไม่สนใจแล้วเช่นในแพร่เนี่ยประมงเนี่ย
ปลาหนีพึ่งร้อนมาพึ่งเย็นอยู่ในอุทยาน
ก็ปล่อยให้จับปลากลางคืนปากกาสังปากการังสวยสวยงามงาม
ก็ตัดโชว์ลูกไปขายหรือสัตว์ป่าที่ออกลูกออกมาที่ไม่แจ้ง
กรมก็เอาไปขายตลาดมืดคือมันเป็นเงินเป็นทองหมด
คือสิ่งอย่างนี้สำคัญนะผมรอดูให้เวลาพอสมควรเนี่ยผมจะแถลงใหญ่ในสภา ฮะ
เพราะผมทนไม่ได้แล้วอย่างนี้เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน
บางเรื่องเขาก็ร้องเข้ามือถือผมอย่างเกาะเสม็ดเนี่ย
แทนที่รีบย้ายออกมาก่อนไม่ผิดเขากลับไปใหม่
ก็ยังคลองแล้วปัจจุบันก็ยังมีเก็บกันอยู่อีก
เด็กรายงานมาเนี่ยยังเก็บไม่กลัว

แสดงว่าเด็กเนี่ยมันก็ไม่กลัวมันก็มีแบ็คของมันไง
เอาสำนักหนึ่งไปเก็บอีกสำนักหนึ่งมีที่ไหนอะ
เอาหน้าที่คนที่ไม่ได้ดูแลเรื่องอุทยานไปเก็บเงินอุทยานอย่างนี้
ระดับปลัดกระทรวงจัดการได้ไหม?
ก็ลำตียังไม่สั่งอะไรเลยเนี่ยผมเห็นตรงนี้
ผมก็หวังว่าเออท่านคนหนุ่มคนหนุ่มจะนู่นจะนี่นะ
คือสังคมเนี่ยเขาก็อดสงสัยท่านไม่ได้ถ้าท่านไม่ทำอะ
ท่านจะรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นผมไม่รู้แต่ว่าสังคมเนี่ยเขาพุ่งไกลไปแล้ว
วันนี้ท่านต้องมาแสดงบทบาทในฐานะถ้าเป็นเจ้าของกระทรวงรับผิดชอบทั้งหมด
ท่านต้องออกมาแสดงเปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีนโยบายสั่งให้รองรักษาการโยกย้าย
ผู้ที่โดนคำสั่งออกกลับคืนทั้งหมดคนเขาจะเริ่มเชื่อถือถ้าอย่างนี้คุณไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยสังคมไปไกลแล้วแล้วคุณจะหวนกลับมาเป็นกระทรวงเนี้ยลำบากแล้ว รัฐบาล ไหนก็มีใครคิดจะมาตั้งแล้ว อืม คือไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์คนที่ได้
การแต่งตั้งโยกย้ายไปโดยไม่เป็นธรรมกับคนที่เข้าไปอยู่โดยซื้อขายตำแหน่ง
เคลียร์ตรงนี้ก่อนเยอะเลยเหรอครับ ใช่ไง
คุณเอาคนไม่รู้เรื่องเลยมาเป็นสัตว์ป่าคุณเอาคนไม่รู้เรื่องมาเป็นอุทยาน
อย่างนี้การบริหารอย่างนี้เจ๊งไหมล่ะ
อืม คุณดำน้ำไม่เป็นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
นั่งเรือไม่ไหวแล้วเอามาเป็นหัวหน้าสมมุติอย่างนี้มันมันเจ๊งไหมล่ะ

อันนี้ ผมนั่งดูอยู่เนี่ย
แล้วถ้านายกรู้เรื่อง คิดว่านายกจะใช้อำนาจนายก ได้ไหม
นายกก็ต้องสั่งให้รัฐมนตรีไปจัดการเรื่องนี้
เพราะสังคมทั้งประเทศเขามองอยู่ไปรีบดำเนินการ
แต่นี่กรมอุทยานคนรักษาการเขาก็ไม่กล้าเป็นผู้หญิงนะ

เขาไม่เป็นอธิบดีตัวเต็มมารักษาการชั่วคราวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนได้อะไรได้
เอาล่ะนี่คือเรื่องที่อยากจะบอกนายก
เรื่องที่สอง ทางเดินของคดีตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องการสอบวินัย
ไม่ว่าจะยื่นไปถึงปปช.
คุณดำรงคิดว่า วางใจได้ไหม
คือเรื่องวินัยท่านสุภาพมันหนีไม่ออกหรอก
ไอ้คนสอบลงไปออกหัวออกก้อยในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเขาเอาตายเลย
คนสอบก็ไม่กล้าวันนี้ใครจะกล้าล่ะคนสอบบอกเอ้ยอธิบดีไม่ผิด
ตายเลยคนสอบสังคมเอาตายเลย
มันไม่มีทางออกอย่างอื่นแล้ววันนี้คนสอบ
แต่ว่าเรื่องคดีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเห็นเป็นข่าวนะ
ไอ้เงินที่เอามาเนี่ยเป็นเงินค่าเช่าพระมั่งเป็นเงินทำบุญมั่งเป็นเงินอะไรมั่ง
แล้วต่างคนต่างให้การแบบเดียวกันหมดเนี่ยมันมันจะเป็นยังไง
มันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอก
ตำรวจเนี่ยเขาสอบเขามัดแป๊บเดียวนี่ผมพอจะรู้ภายในแล้วไม่มีทางหรอก
มันมีคนที่เขานำร่องไปก่อนมันชัดเจนไปแล้วมันไม่ใช่ปฏิเสธหมด
ยืนยันว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ภาพรวมมันออกไปอย่างนี้อย่างนี้
ซองมันเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็รู้จนทั้งปัจจุบันรู้มือลายเซ็นคือใคร
อืม ลายเซ็นซองเงินเนี่ยภายในเริ่มรู้ไปหมดคือ เดี๋ยวจังหวะหนึ่งผมเชื่อว่าพวกนี้กลับเป็นพยานหมด
ฉะนั้นคุณดำรงไม่ห่วงเรื่องคดีเรื่องทางเดินของคดีไม่ห่วง
ผมไม่เคย ห่วง แต่ว่า ห่วงเรื่อง ความไม่ชอบมาพากลในการโยกย้ายแต่งตั้งและส่ง ผลกระทบต่อการรักษาป่ารักษา สิ่งแวดล้อมรักษาธรรมชาติ ใช่ ใช่
ครับ ก็วันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยยังเก็บเงินก็อยู่เลยวันนี้เอางี้ก็แล้วกัน

ยังมีเนี่ยเด็กรายงานมายังแอบเก็บไม่กลัวนะ
โอ้โห นี่มันมันโจงครึ่มขนาดนี้คืออันนี้เนี่ยเป็นการโยกอะไรย้ายเป็นมันมีอำนาจของอธิบดีที่เอาคนนี้ไปไว้ตรงนั้นเอาคนนั้นไปไว้ตรงนี้ย้ายพิเศษย้ายนอกฤดูกาลย้ายไปปฏิบัติหน้าที่มันทำได้หมด
คืออย่างนี้เขาเรียกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่เป็นอำนาจอธิบดีทำได้เลย
ถ้าย้ายไปกินตำแหน่งเลขที่เนี่ยต้องเห็นชอบประหลัดกระทรวงระดับแปดขึ้นไป คือระดับที่ระดับแปดลงมาเนี่ยย้ายปฏิบัติ

ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหา

เพิ่งกลับมาเนี่ยเพราะเขาต้องขึ้นศาลทุกเดือน เพื่อดูแลคดีต่าง
ที่จับกลุ่มเขาที่ทัพลานทำงานให้ชาติบ้านเมือง
ก็ไปย้ายเขาประจำอย่างนี้
ไม่ได้มองอะไรเลยจะมองแต่เรื่องอื่นอย่างเดียว

แล้วถ้าไม่ได้เจอนายกคุณดำรงจะแถลงข่าวใหญ่
จะพูดในสภาเมื่อไหร่

ถ้าหากยังไม่เปลี่ยนคำย้ายสามร้อยสี่สิบสองคนกลับมาหรือลบเลิกคำสั่งเนี่ย

เพราะผมในฐานะอดีตอธิบดีเก่าพักรักผืนป่าประเทศไทย

อะเอาล่ะ เอาแค่นี้ก่อน
แล้วจะรอดูกันอีกทีนึงบทบาทของคุณดำรงของเรื่องอธิบดีเกี่ยวกับเรื่องนี้

คุณดำรงพิเดช อดีตอธิบดีกรมอุทยาน
ก่อติดเรื่องนี้ใกล้ชิดเลยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ